คุณผู้ชมครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ที่แปดริ้วฉะเชิงเทรากำลัง เดือดร้อนครับ ค่ะ
แต่แต่ละคนก็บอกว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ คือการรถไฟแห่งประเทศไทย อืม
เอาแบ็คโฮลมาเจาะปั้งปั้ง
ทำลายรั้วของหมู่บ้านครับเพราะต้อง เวรคืนเ พื่อจะ ใช้ พื้นที่เนี่ย ค่ะ อ๋ อ

บรรยากาศก็เลยเป็นแบบนี้แหละครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์กำลังเถียงกันเลย
แบ็คโฮก็ทำงานแบ็คโฮก็ทำงานไปนะครับ
ชาวบ้านก็เถียงกับเจ้าหน้าที่ไปถ่ายคลิปไปโอ้โหเนี่ยฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับ
ซึ่งอยู่ไม่สุขเหมือนชื่อหมู่บ้านแล้วล่ะ
การรถไฟแห่งประเทศไทยเขานำรถแบ็คโฮ
ไปทุบกำแพงหมู่บ้านครับจะรื้อรื้อบ้านหรูสองชั้นแปดหลัง
คือราคาหลังละห้าล้านถึงสิบสี่
ล้านบาทอันนี้คือรวมการต่อเติมของพวกเขาแล้ว
อยู่ในหมู่บ้านนี้จะสร้างอะไรล่ะ
จะสร้างรางรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน
ดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภัวเนี่ย
ก็สร้างความไม่พอใจให้กับชาวบ้านมีการปะทะกันนะ
นะครับจนกระทั่งต้องยุติการรื้อถอนชั่วคราวไปก่อน
นายธีรพัฒน์อายุยี่สิบแปดปีครับคนที่ถูกเวรคืนบ้านนะครับ
บอกว่าขณะนี้เจ้าของบ้านแปดหลังเดือดร้อนมาก
เพราะเงินก้อนแรกที่การรถไฟให้มาเนี่ย มันไม่พอจะไปหาที่อยู่ใหม่
นะครับเนื่องจากราคาเวรคืนที่ที่แจ้งมาเนี่ย
มันถูกกว่าราคาบ้านซะอีก
เอาไปปิดแบงค์ก็เหลือเงินไม่มีกี่แสน
แล้วเงินไม่กี่แสนจะไปซื้อที่ไหนได้อะ
เขาบอกตอนนี้ราคาบ้านมันขยับกว่า
ตอนที่เขาซื้อไป หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว

ก่อนหน้านี้มีการพูดคุยกับการรถไฟหลายครั้ง
ก็มีคำแนะนำบอกเอาไปอุทธรณ์คุณไปอุทธรณ์

แต่พออุทธรณ์แล้วก็ได้เงินครับ
แต่ ได้แสนได้สองแสน นะครับ
หากการรถไฟยังดึงดันจะเวรคืนที่ให้ได้นะครับ
พวกเขาก็คงต้องเป็นคนไร้บ้านครับ

เพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะไปหาบ้านในราคาราคาเท่านี้ได้

พวกเราไม่ได้อยากที่จะได้เงินแบบโหสิบล้านยี่สิบล้าน

ขอแค่เราครับมีเงินเพียงพอ
ไปอยู่บ้านนะครับที่มีลักษณะใกล้เคียงกับที่เดิมได้
แค่นั้นครับยังไงเรายอมไปแน่นอน

กรณีความขัดแย้งสำคัญสำคัญแบบนี้
นายจรรย์ทองกระจ่างพนักงานบริหารงานทั่วไป
แปดการรถไฟแห่งประเทศไทยและคณะทำงาน
ที่เขามาทำการเวรคืนที่ดินเนี่ย

ก่อนที่จะเข้ามาลื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออก
ก็มีการติดใบประกาศในหมู่บ้านก่อนแล้ว
แต่เจ้าของบ้านแปดหลังพยายามร้องขอต่อเจ้าหน้าที่
ให้ขยายเวลาลื้อถอนออกไปก่อนลื้อถอนออกไปยื้อออกไป
แต่เจรจากันแล้วหลายครั้งแล้วก็จ่ายเงินทดแทน
บางส่วนให้เจ้าของบ้านทั้งแปดหลังไปแล้วนะครับ
เอ้าคุณผู้ชมลองฟังดูว่า
เจ้าหน้าที่เขาก็อธิบายแบบนี้ในมุมของเขาเนี่ย
ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยไหมลองฟังดูนะ
ตามพรบเวียนคืนนะครับ สองพันห้าร้อย

กลุ่มหนึ่งคือชาวบ้าน ถูกเวรคืน

ตังค์ก็ได้มาไม่พอจะปิดบ้าน
ปิดบ้านก็ตังค์เหลือไม่พอจะไปหาบ้านใหม่
กลุ่มที่สองก็คือเจ้าหน้าที่การรถไฟ

ก็ถูกเร่งมาจากบริษัทเอกชนคู่สัญญา

การรถไฟกูไปเวรคืนบ้านมา

ปัญหามาเป็นสามเศร้าแบบนี้
โอ้โหแต่ชาวบ้านไม่รู้ก็ไม่รู้

ก็บอกไม่มีที่อยู่แล้ว เออนะครับ